กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ
ผมคำนูณสิทธิสมาน สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา

ประเด็นที่ผมติดใจ

สมาชิกวุฒิสภาส่วนใหญ่
และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จำนวนไม่น้อยติดใจ

ประเด็นนโยบายในการแก้ไข
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย

เป็นการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
ตามแนวทางของพรรคก้าวไกล
ที่ใช้ในการ
รณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง

เป็นนโยบายที่มีฐาน
มาจากร่างพระบัญญัติ
ที่เคยเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร

อันที่จริงผมค่อนข้างจะสบายใจ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

วันนั้น แปดพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับ
มีกรอบแนวทางที่จะทำงานร่วมกัน ยี่สิบสาม หัวข้อ
แต่ในตอนขึ้นต้นเนี่ย ท่านเขียนไว้ว่า
ทุกพักเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาล
ทุกพรรคที่จะกระทำนั้น
ต้องไม่กระทบรูปแบบของรัฐ
การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
เน้นแล้วก็สรุปรวบว่า
ต้องไม่กระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับในแนวทางการทำงาน
ก็กล่าวไว้ ชัดเจนว่า ทุกพรรคเนี่ย
ก็สามารถผลักดันนโยบายของตัวเองเนี่ย
ผ่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคตัวเองได้
นอกเหนือจากที่ระบุไว้ในกรอบ ยี่สิบสาม ประการ
แต่ข้อห้าเนี่ยเขียนไว้ดีครับว่า
แต่ต้องไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงฉบับนี้
ก็คือหมายถึงว่า ต้องไม่ขัดแย้งกับหลักการเบื้องต้นด้วย
คือต้องไม่กระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ผมนั่งดูทีวีอยู่ครับ ท่านแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่มาขอเสียงพวกเราในวันนี้ ท่านอ่านจบ
คำถามแรกที่ผู้สื่อข่าวถามก็คือ แล้วเรื่องแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองล่ะ
ท่านก็ตอบชัดเจนครับว่า พรรคก้าวไกลจะดำเนินการ
ผลักดันการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อไป
มันเป็นวินาทีย้อนแย้งทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่งครับท่านประธาน
ท่านหัวหน้าพรรคเจ็ดพรรคร่วมท่านตีความอย่างไรช่วยตอบด้วยก็ดีครับ
แต่ พออีกไม่กี่นาทีท่านก็บอกว่าพรรคก้าวไกลก็จะเสนอต่อไป
เพียงแต่ไม่เสนอในนามคณะรัฐมนตรี
หมายความว่า เป็นรัฐบาลก็เสนอในนามพรรคการเมืองในนามสสยี่สิบคน
เป็นฝ่ายค้านก็จะเสนอในนามสสยี่สิบคน
เพราะฉะนั้น ผมจึงรับไม่ได้ในประเด็นนี้
เพราะการแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้น

คือกระทบ ต่อการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ท่านประธานคงจะจำได้นะครับว่า
ร่างของพรรคก้าวไกลที่ เสนอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ย
ไม่ได้รับการบรรจุเข้าระเบียบวาระเพราะอะไรครับ
เพราะ ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
โดยเฉพาะท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร

พรรคก้าวไกลได้ทำหนังสือตอบโต้ไม่เห็นด้วย
แต่ท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามครับ
ท่านสุชาติตันเจริญ ถ้าท่านจะใช้สิทธิพาดพิงผมก็จะยินดีมาก
ท่านก็วินิจฉัยซ้ำอีก
สรุปแล้ว ร่างนั้นก็มิได้บรรจุเข้าระเบียบวาระจนสิ้นสมัยประชุม
ถามว่าร่างนั้น อย่าเถียงกันเลยครับว่าขัดรัฐธรรมนูญมาตราหกหรือไม่
ตราบใดที่องค์กรผู้มีหน้าที่วินิจฉัยชี้ขาด
คือศาลรัฐธรรมนูญยังมิได้วินิจฉัยชี้ขาด

แต่ที่แน่ๆคือมันกระทบครับ
เพราะ มาตราหกเนี่ยบัญญัติไว้

ตั้งแต่เราจำความได้ว่า
องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ

ผู้ใดจะฟ้องร้องในทางใดๆไม่ได้
ก็หมายถึงการคุ้มครองเด็ดขาดครับ
คุ้มครองเด็ดขาดในฐานะที่ พระมหากษัตริย์นั้น
มิอาจแยกออกจากรัฐในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ซึ่งอยู่ถัดจากบททั่วไปในรัฐธรรมนูญ
และอยู่ในมาตราแรกของหมวดพระมหากษัตริย์นั้น
จึงวางรากฐานไว้ว่า
การละเมิดต่อองค์พระมหากษัตริย์นั้น
ก็คือละเมิดต่อรัฐ
ละเมิดต่อความมั่นคงของรัฐ
และเป็นสิ่งที่รัฐในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ดังนั้นจึงต้องมีประมวลกฎหมายอาญา

บรรยัติไว้ดังที่ทราบกันดีอยู่
ตั้งแต่มีประมวลกฎหมายอาญามาตั้งแต่วันที่
พฤศจิกายน พุทธศักราช
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อายุน้อยกว่าผมปีเดียว
และก่อนหน้านั้นก็มีอยู่
เพียงแต่ว่าอาจจะมีลักษณะ บทยกเว้น
ที่มีเพิ่มขึ้นเข้ามา

รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้อย่างนี้

การคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ

ลงมาเป็นคุ้มครองอย่างมีเงื่อนไข

รบกวนเวลาของสภานี้มากเกินไป

ท่านแรกที่ได้อภิปรายก็ได้พูดไว้ตามสมควร

ตามแนวทางของพรรคก้าวไกลนั้น

ให้เป็นคดีที่ยอมความได้

ความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ

จะอยู่ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับห้า ถึงมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับเก้า

จากความผิด ต่อความมั่นคงของรัฐ
กลายมาเป็นความผิดในระนาบ บุคคลธรรมดา
แล้วท่านก็เอานำเอาหลัก
ของการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา
มาใช้กับพระมหากษัตริย์
ซึ่งมันไม่ใช่หลักของรัฐธรรมนูญตั้งแต่ ยี่สิบสี่
ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมานะครับ ท่าน
ท่านนำออกมาแล้วท่านก็เขียนไว้ในนโยบายของท่านเนี่ยนะครับ

เพื่อคุ้มครองกรณีการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจ

พูดความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ
ซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกันกับเหตุยกเว้นความผิด
และเหตุยกเว้นโทษสำหรับการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา

ซึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับความมั่นคงของรัฐ
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับระบอบการปกครอง

ลงมาเปรียบเทียบกับบุคคลธรรมดา
แล้วท่านก็ใช้มาตรฐานเดียวกันไปจับ

ผมจะยกตัวอย่างแต่เพียง บทยกเว้นความผิด
ท่านบอกว่าถ้าหากเป็นกระทานการกระทำความผิดโดยสุจริต
เพื่อเหตุสามประการเนี่ยถือว่าไม่มีความผิด
สอง เพื่อทำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญ

เพื่อประโยชน์สาธารณะ

หมายความว่าถ้าการแก้ไขตามแนวทางของท่านสำเร็จ
ต่อไป การหมิ่นประมาท
การดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ หากกระทำโดยสุจริต
เพื่อรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

ต่อไปการหมิ่นประมาท การดูหมิ่น การแสดงอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์
เพื่อประโยชน์สาธารณะโดยสุจริต

และท่านยังมีบทยกเว้นโทษ
ก็คือหากพิสูจน์ได้ว่าเรื่องที่ทำไปนั้นเป็นความจริง
ยกเว้นห้ามพิสูจน์ในสองกรณี
ก็ถือว่าไม่ต้องรับโทษ
นอกจากนั้นการกำหนดให้เป็นคดีที่ยอมความได้

ก็ยังเป็นประเด็นปมปัญหาที่มีความละเอียดอ่อนที่
คนไทยส่วนใหญ่ในรุ่นผม

ไม่เคยพบเคยเห็นหลักการเช่นนี้มาก่อน

หนึ่งร้อยสิบสอง หรือข้อเสนอในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

ยังไม่ได้จำกัดอยู่แค่

สถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์เท่านั้น
นี่ถือเป็นก้อนแรกของการแก้ไขแนวนี้
ก้อนต่อมาที่ใหญ่พอๆกันก็คือ

ท่านนำองค์พระมหากษัตริย์ลงมา
เปรียบเทียบกับบุคคลทั่วไปในสังคม

ของการละเมิดพระมหากษัตริย์ลงมาต่ำมากครับ

ปรับไม่เกินเท่าไหร่สามแสนบาท
พระราชินีพระราชทายาทจำคุกไม่เกินหกเดือน

เมื่อลดบุคคลที่มีสถานะทางสังคมสูงลงมาต่ำขนาดนี้เนี่ย
ท่านก็มีความจำเป็นที่จะต้องปรับลดโทษ
บุคคลในสังคมทุกระดับลงไป
ทั้งประมุขของรัฐต่างประเทศผู้แทนของรัฐต่างประเทศ
และที่สำคัญในประเทศไทยนะครับ

ที่กระทำการตามรัฐธรรมนูญและตามกฎหมาย
หมินประมาทมีแค่โทษปรับ

ซึ่งกำลังพิจารณาคดี
ศาลหรือผู้พิพากษา ซึ่งกำลังพิพากษาคดี
ถูกดูหมิ่นถูกหมิ่นประมาท ปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ไม่มีโทษจำคุก ตัวเลขผมอาจจะไม่เป๊ะๆนักนะครับ
ท่านประธาน เข้าใจว่าโทษปรับกรณีศาลนั้นเนี่ย
จะสูงถึงหลักแสน แต่ก็เป็นโทษขั้นสูง
ไม่มีการกำหนดโทษปรับขั้นต่ำไว้ สุดท้าย เมื่อลงมาถึงบุคคลธรรมดาครับ
ท่านประธาน เหลือแค่โทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ผมอาจจะมองโลกในแง่ที่ไม่ดีนักนะครับว่า ภาพรวมของสังคมภราดรภาพที่จะเกิดขึ้น

แก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสองตามนี้ซึ่งมีสองก้อน ก้อนพระมหากษัตริย์ กับก้อนบุคคลอื่นเนี่ย
ลดโทษลงมาขนาดนี้ ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับ
ในโลกยุคโซเชียลมีเดียก็เป็นโลกที่ดีครับ
การสื่อสารถึงกัน แต่การประนามหยามเหยียด

โดยไม่เป็นธรรม ก็เกิดขึ้นอย่างชนิดเสียผู้เสียคน
กระผมเคยเจอมาแล้วครับ ครอบครัวของกระผมเคยเจอมาแล้ว
เพียงเพราะผมอภิปรายในที่ประชุมแห่งนี้
แล้วถูกสื่อนำไปลง ก็มีคนนำไปเปรียบเทียบ

บุตรของกระผม เขียนให้กำลังใจผม
ปรากฏว่า โดนใช้สิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์
อย่างเสียผู้เสียคน หลายๆคนเคยเจอมาแล้วครับ
สังคมใหม่ ที่ท่านกำลังจะสร้างขึ้นตามแนวทางนี้มันคืออะไรครับ

อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ กระผมไม่อาจจะเห็นด้วย กับภาพรวม
ของแนวทางการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ของพรรคก้าวไกลได้ ผมจึงเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับ
ท่านประธานครับสำคัญยังไงครับ
การแก้ไขครั้งนี้เนี่ยมันมีลักษณะสำคัญ
สามประการด้วยกัน
ประการที่หนึ่ง เป็นการแก้ไขที่จะเป็นการกระทบต่อการดำรงอยู่ในฐานะ
อันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์
อันนี้ผมได้พูดไปโดยสังเขปแล้ว ประการที่สอง

เหมือนเป็นการแก้รัฐธรรมนูญทางประตูหลัง เป็นการแก้รัฐธรรมนูญบทคุ้มครอง
การดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ทางประตูหลัง คือท่านไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญครับ
แต่ถ้าแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราหกเนี่ย
มันถูกกระทบ แล้วก็ลดระดับการคุ้มครององค์พระมหากษัตริย์ลงไปทันที
ประการที่สาม อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันครับ
เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ผมดูแนวทางของท่าน
แล้วดูร่างพระราชบัญญัติที่ท่านเสนอต่อ
ผู้แทนราษฎรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ผมก็ขออนุญาตพูดว่า
นี่เสมือนเป็นการนิรโทษกรรมผู้ต้องหาจำเลยและนักโทษ
คดีทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
โดยปริยายทั้งหมด หรือจะพูดว่าเป็นการนิรโทษผู้กระทำความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ทางประตูหลังก็ได้ เพราะอะไรครับ เพราะในร่างที่ท่านเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร
นั้น ไม่มีบทเฉพาะกาล ให้มีผลบังคับใช้ได้ทันที
นับจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ท่านประธานครับ ท่านก็อาจจะบอกแหละ แล้วหลายท่านที่พูดคุยกับผม
ก็บอกว่าไม่ใช่เฉพาะ พรรคการเมืองของท่านเท่านั้นนะครับ
ที่พยายามชี้แจงกับกระผมซึ่งกระผมรับฟังโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ด้วยความเคารพในความคิดเห็นที่แตกต่าง สมาชิกวุฒิสภาบางท่าน
ก็ได้พูดคุยว่า เราเห็นตรงกัน แต่
เรื่องการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันอีกยาวไกล
แล้วถ้าเสนอเข้ามาก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ผมก็บอกว่าผมทราบดีครับ
การเสนอร่างพระบัญญัติเข้าสู่สภานั้น ถ้าโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ขึ้นอยู่กับท่านประธาน
ไม่ใช่ท่านประธานท่านนี้นะครับท่านประธานที่เพิ่งลงจากบัลลังก์ไป
แล้วก็อาจจะท่านรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งหรือคนที่สองตามแต่จะได้รับมอบหมาย
วินิจฉัยว่า สามารถบรรจุเข้าระเบียบวาระได้หรือไม่
มีตัวอย่างมาในสมัยที่แล้วครับ แล้วจากนั้นก็ยังมีอีก แปด ด่าน รวมทั้งสิ้น เก้า ด่าน
ไม่น่าจะผ่านได้ง่ายๆครับแค่ด่านที่หนึ่งหรือด่านที่สองก็อาจจะตก
ท่านพูดคำที่ดีมากครับ ว่า ท่านมีความเป็นผู้นำเป็นผู้นำ
ท่านสันทัด ในการรุกได้ถอยเป็น ท่านประธานที่เคารพครับ
ตลอดระยะเวลาสองเดือนหรือมากกว่านี้
คนอย่างผมคนอย่างพวกผม
มิใหญ่ที่จะพูดว่า
เรื่องแก้ไข หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ย เว้นได้ไหม

ท่านให้สัมภาษณ์มาตลอด

ผมเข้าใจ และผมเคารพ
ว่าท่านและพรรคของท่าน
เชื่อมั่นในแนวทางแก้ไขปัญหาตามแนวทางนี้

เคารพและเชื่อมั่น
ในความคิด ในความเชื่อ
ในอุดมการณ์ของกระผม
และสมาชิกวุฒิสภาจำนวนหนึ่งด้วย
ผมไม่อาจพูดแทนทุกคนได้

แต่ผมก็เชื่อว่าคนไทย

ไม่ว่าจะใน สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกท่าน
ไม่ว่าจะใน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ล้านเสียงที่เลือกพรรคว่าที่ร่วมรัฐบาล
หรืออีกจำนวนมากที่ไม่ได้เลือกเนี่ยนะครับ
เขาไม่ได้เห็นว่า มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเพียงกฎหมายมาตราหนึ่งเท่านั้น
แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมและทางจริยธรรม
ที่สืบทอดมายาวนานของสังคมไทย
ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพัน
ระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชน
การจะรักษามรดกวัฒนธรรมและจริยธรรมนี้
ไว้ บนสังคมที่ก้าวไปข้างหน้า
ดังนั้น สื่อมวลชนมาถามผมว่าผมจะโหวตยังไง

ผมรอจนนาทีสุดท้ายก่อนถึงวันนี้
เพื่อที่จะดูว่า ความเป็นผู้นำ ที่ลุกได้

ท่านจะชี้แจงอย่างไร

ผ่านไป สี่ห้า นาทีเนี่ย
ความย้อนแย้งก็เกิดขึ้น
ผมจึง ตกผลึกความคิดว่า

ความเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสมัยปัจจุบัน

นอกจากการกลั่นกรองกฎหมาย
นอกจากการให้บุคคลดำรงตำแหน่ง
นอกจากการติดตาม การปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ย

มีอะไรที่สำคัญอยู่ในจิตวิญญาณของผม

ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจครับ
ว่าการทำรงไว้

บทคุ้มครองฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ
ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์
ให้ดำรงอยู่เทียบเท่ากับที่เคยเป็นมา
นับตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพัน
มิให้กระทบหรือลดทอนลงไป
เพราะการแก้ไขมาตรา
ตามแนวทางของพักก้าวไกล
ถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุดประการหนึ่ง
ของการเป็นสมาชิกวุฒิสภาในสถานการณ์ปัจจุบัน
เพราะฉะนั้น ผมจะตัดสินใจ โหวต อย่างไร
ผมยึดประเด็นนี้เป็นสำคัญ
เรื่องยังไม่ถึงใช่ครับ

หรือไม่อย่างไรท่านช่วยตอบด้วย
และ ถ้าท่านเป็นฝ่ายค้านท่านก็เสนออยู่ดี

การโหวตคือการกระทำทางการเมือง
ในรัฐสภาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
คือการแสดงสัญลักษณ์ในทุกเวลา
ในทุกโอกาส ว่า
กระผมมิอาจยอมรับได้

แนวทางการแก้ไข
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของพรรคก้าวไกล